คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งพูดไม่ทันขาดคำจริง
เมื่อวานนี้เราเล่าไปที่ว่ามีสองคนร้ายบุกเดี่ยวไปจี้ร้านทอง
เป็นร้านห้างทองเยาวราชที่สาขาเอ่อบิ๊กซีรัตนาธิเบศนี่นี่คลิปนี้เลย
คนนึงเนี่ยปีนข้ามเคาน์เตอร์เข้าไปกวาดทองอีกคนนึงเนี่ย
ถือปืนยืนข่มขู่คนอื่นคุมเชิงอยู่หน้าร้านใช้เวลาไม่ถึงห้านาที
ได้ทองไปมูลค่าน้ำหนักเนี่ยสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
มูลค่ากว่าหกล้านห้าแสนบาทมีพระเครื่องมีเงินสดด้วยนะคะ
ล่าสุดจับได้แล้วเรียบร้อยทั้งคู่ตำรวจใช้เวลาเร็วมาก
ยี่สิบสี่ชั่วโมงจับตัวได้แล้วนะคะ โดยตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดนนทบุรี
และตำรวจสืบสวนสพรัฐนาธิเบศค่ะเข้าไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไปเรื่อยไปเจอตัวอยู่ที่แคมป์คนงานเกาะสร้าง
พระประแดงนะคะเจอพร้อมกับทองรูปภัณฑ์อาวุธปืน
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุด้วย คนร้ายสองคนนี้นะคะ
ชื่อก็คือนายทวีวงหอมเนียมหรือในตูนกับนายสิทธิศักดิ์พึ่งผสมทองหรือนายอามค่ะ
ตำรวจก็นำตัวทั้งคู่มาสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีนะคะ
มีพลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
เป็นคนสอบสวนเองเลยสองคนยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะว่า
ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองเยาวราชสาขาห้างบิ๊กซีรัตนาธิเบศจริง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากย่านพระรามสามไปก่อเหตุ
วนดูลาดเหลาอยู่สองครั้งสบโอกาสปุ๊บก็เข้าไปลงมือเลย
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นประมาณสายสายสิบเอ็ดโมงอะนะคะ ทีนี้ตรวจสอบประวัติไป
นายทวีวงหนึ่งในคนร้ายเนี่ยนะปรากฏว่าปีห้าแปดค่ะ
ร่วมกับพวกสามคนก่อเหตุปล้นรถขนเงินธนาคารกสิกรไทยห้างโลตัส
สาขาพระรามหนึ่งได้เงินไปสิบสามล้านบาทแล้วก็โดนจับตัวได้
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ตอนนั้นข่าวใหญ่เหมือนกัน
เพราะได้เงินไปเยอะมากก็โดนจับได้แล้วนะ
นี่ทำอีกค่ะเหมือนเหมือนเหมือนจำไม่ได้ค่ะ เออ เอาใหญ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
นี่ค่ะบอกแล้วนะคะว่าปล้นร้านทองไม่เห็นเคยมีรายไหนรอด
สักรายโดนจับได้หมดแล้วนี่เคยมีคดีเคยปล้นแล้ว
เคยโดนจับแล้วยังออกมาก่อเหตุเหมือนเดิมอีก อืม